แต่หน้านี้ไม่พูดถึงทุเรียนไม่ได้
โดยเฉพาะช่วงนี้ทุเรียนระยอง

เขาขนทุเรียนหมอนทองมา สองพัน ลูก
เอามาขายในราคาลูกละห้าสิบบาทเฮ้ย

จริงคุณลูกละห้าสิบบาทอะเนี่ยหาได้ที่ไหน
มาดูกันดีกว่าแผงทุเรียนเจ๊หน่อย
อยู่ที่ถนนบายพักแกลงตำบลทางเกวียน

มีชาวบ้านมารอคิวซื้อทุเรียนกันแน่นร้านเลย

ยาวมากสิคุณก็เขาขายลูกละห้าสิบบาทจริง
เจ๊หน่อยค่ะคุณสุพักปัธมนาวินเจ้าของแผงทุเรียน
เขาบอกว่าการที่เขาเอาทุเรียนราคาต่ำกว่าทุนมาขายเนี่ยนะ
เพราะอยากให้ผู้ที่มีรายได้น้อยได้กินทุเรียนที่มีคุณภาพด้วย
และประกอบกับว่าทางร้านมีการจัดพิธีทำบุญร้าน
เขาเอาทุเรียนหมอนทองประมาณ สองพัน กิโลกรัมมาทำบุญแล้วมาขาย

ดูเนื้อดีด้วย

โอ้มันทั้งเต่งทั้งตึง
คุณชนะเห็นอะไรเต่งตึงอย่างนี้ไม่ได้
ทั้งอวบทั้งเต่งทั้งตึงนี่เขาแบบน้ำลายไหลแล้วอะ
แต่บอกเลยว่ามีข้อแม้คือเขาจำกัดให้คิวละสองลูก

หนึ่งคนเนี่ยคุณได้แค่สองลูกหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
ทางร้านเขาบอกอย่างนี้รับประกันคุณภาพทุเรียนดีทุกลูก

ทุเรียน หนึ่งพัน ลูกหมดเกลี้ยงภายใน สามสิบ นาที

เป็นนาทีทองอะนาทีหมอนทองอะสุดเลยอะ

ส่วนคุณการจรัสเอียดทองใสนายอำเภอแกลงค่ะ
บอกว่าเป็นความดีใจของเป็นความใจดีของเจ้าของแผง
ที่เขาเห็นถึงความสำคัญของคนที่มีรายได้น้อย

แล้วต้องเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพดีด้วยนะ

ก็ถือว่าเหมือนเป็นการคืนกำไรให้กับสังคม
คือความเป็นจริงก็คือเขาจะทำบุญว่าง่าย
คือเขามีการทำพิธีแบบว่าทำบุญ
แล้วเขาก็เลยด้วยความที่ว่ามีทุเรียนเยอะ
เอามาขายนาทีทองเนี่ย สองพัน ลูกเนี่ย
ในราคาลูกละห้าสิบก็เหมือนการทำบุญทำทาน
ก็ไม่ได้มีแบบนี้ทุกวันจะมีเป็นช่วงโปรโมชั่นเท่านั้นเอง